มีดนะคะพี่

ใช่ค่ะ ที่โดนโดนเข้าไปในท้องอะ

พยาน เนี่ยเนี่ย
เนี่ย
ตีสอง ไอ้ลูกค้าแทงกันในร้าน
ลูกค้าแทงกันในร้านอะไร เออสีส้ม
แล้วก็ไอ้โทรแจ้งตำรวจมา
แล้วก็คราวนี้ มันออกไปแล้ว
เสร็จแล้วก็ตำรวจอะเขามาขอถ่ายรูป

มองไม่เห็นเลยผมปั้มอยู่ข้างล่าง ใช่ใช่เนี่ยตอนนี้คือเปิดกล้องดูแล้วมันมีภาพอยู่ในร้านเราไง แล้วก็เข้า
ตามไปที่โรงแรมนะ จะได้ล็อกตัวมันถูก
เขาถ่ายเขาถ่ายเขาถ่ายรูปเขาเขาถ่ายวิดีโอเขาด้วยนะครับ ในกล้องอะ เขาขอถ่ายไปไงเพราะว่าเขาตามไปที่โรงแรมไง

เนี่ยค่ะ แต่เขามีเขามีมีดสองสองเล่มนะคะ
คนเนี้ยกับเสื้อสีส้มอะค่ะ
คนแทงเสื้อสี ส้มใช่ไหม แล้วเสื้อสีดำก็แย่งมีด

แล้วเหมือนจะเป็นคนเสื้อสีส้มเป็นคนแทงอะค่ะ
لا لا لا. นั่นน่ะเลือดติดตัวอยู่ My friend, no this. Take face.
บาดเจ็บมากไหม ไม่เยอะ
แล้วถ้าเกิดเพื่อนมีเสร็จแล้วให้ประชาไปเอาเพื่อนไปดู
ชื่อ

สวัสดีครับทุกคน